ราวดีเลยนะครับคุณผู้ชมช่วงนี้บอกเลยว่าถ้าได้ยินเสียงก๊อกก๊อกก๊อกเนี่ยให้รีบเปิดประตู
เพราะว่าเผื่อจะมีคนมาแจกเงินนั่นเองค่ะ
ที่ว่านี่ก็คือพี่ท็อปพี่ไทยนั่นเองนะคะ
พี่น้องใจบุญร่วมด้วยพี่น้องมูลนิธินะคะ
กู้ภัยนั่นเองนั่นเองนั่นเองนะคะ
คือเดินไปที่บ้านทุกบ้านเลยไปเคาะตามบ้านแล้วก็นี่
สมัครกู้ภัยมูลนิธิร่วมกตัญญูช่วยเหลือพี่น้องผู้ใช้แรงงานที่ได้รับค่าจ้างเป็นรายวันแน่นอนพิษโควิดแบบนี้ตกงานกันเป็นแถบค่ะต้องหยุดงานกันด้วยนะคะก็ไปเลยค่ะตามชุมชนแออัด
ประตูให้เลยนะคะตามกรุงเทพมหานครแล้วก็ปริมณฑลค่ะ
เมื่อวานนี้ลงพื้นที่ไปแถววัดอรุณลานมะขามบ้านหม้อบางกอกใหญ่นะฮะ
ระหว่างทางเนี่ยตลอดทางเดินพี่บินเขาอารมณ์ดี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
แจกไปให้ทุกบ้านได้มีใช้กันทุกครัวเรือนค่ะทั้งคู่บอกว่าวางแพลนว่าจะแจกไปจนถึงสิ้นเดือนเมษายนนี้นะคะซึ่งตอนนี้เนี่ยมียอดเงินที่ได้เตรียมเอาไว้ช่วยเหลือประมาณหกล้านบาทค่ะแต่ว่าหากสถานการณ์ยังไม่คลี่คลายก็จะเดินหน้าแจกต่อไปจนถึงสิ้นเดือนพฤษภาคมเลยจ้า อืมสุดยอดเลย ใช่ค่ะช่วงนี้ได้ยินเสียงพี่บินเคาะประตูก็เปิดต้อนรับแกหน่อยนะจ๊ะช่วยๆกันไปเท่าที่ช่วยกันได้นะคุณผู้ชม
ต้องค่ะเห็นน้ำใจมาตั้งแต่ช่วงน้ำท่วมเมื่อปีก่อนแล้วล่ะนะคะ